รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

อาบอลครับ
นี่พี่อ่อนกว่าพ่อผมสองปี

ไม่คุยกับอาบอลแล้วอะ นะ

ลุงมาขายอะไรอะ

ไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจ เด็กอะเด็กมันต้องแบบดูดมือ

เขาจะดู

หนูเป็นใครอะลูก ฮะ

หน้าหนูไม่น่าเป็นเดวิดเลยลูก

เดรัจฉานนี่แหละลูก

ตาคอน

ก็เนี่ยเบิร์ดแต่ว่าย้อนยุคย้อนยุค
คนเราเนี่ยอย่าไปทำตัวแก่

อย่าดูหนังหน้าดูที่จิตใจ

ระวังเข้าเซเว่นเขายิงบาร์โค้ดผิดนะพี่

อยากไปหาอะไรกินน่ะแต่มีแต่ขนมของกินคนแก่
ร้านปากทางขายอะไรกล้วยแขก

เอาหนูไม่ชอบเหรอ ไม่เอาครับแล้วเข้ามากลางซอยเจอร้านขนม
แต่เป็นขนมจีนหนูเบิร์ดกินไม่ได้อีก ทำไมอะลูก
เผ็ดนะฮะป้าเป๊ก เอาไม่ได้เดี๋ยวเส้นออกตามรูหน้าไง
หรือว่าที่เค้นขนมจีน ไม่ใช่อย่างนั้นครับอาบอล
และไอ้หนูจะกินอะไรล่ะลูก กินอะไรก็ได้อะที่กินแล้วมันเป็นเมนูของเด็กโดยเฉพาะ
เมื่อวานเพิ่งพาหลานไปกินมาเองงั้นไปกินที่นี่ไหม
ถ้าชอบกินแบบอาหารแบบเด็ก ๆ มันมีอยู่ร้านหนึ่ง อะไรครับ
ซึ่งมีทั้งอาหารเด็กแล้วก็อาหารผู้ใหญ่ด้วยร้านสเต็กซันตาเฟ่
ล่าสุดนี้เขามีเมนูเด็กนะ มีรถไฟให้นั่ง มีระฆังให้สั่นกูดิงกูดิงกูดิงอย่างนี้เลย
เราไม่กินอาหารเรากินรถไฟได้ไหมฮะ
กินได้แค่รถไฟนะอย่าไปกินไอ้ส่วนลางมันนะ

แต่หนูมีตังค์ใช่ไหมล่ะหนูมีตังค์ใช่ไหมเพราะคุณอาไม่ออกให้นะ
หนูมีตังค์แต่ว่าหนูมีน้อย

ขอเป็นเมนูถูกๆได้ไหมครับคุณอาบอล

อะงั้นมีมาให้ หนูเลือก สามเมนู แล้วซันตาเฟ่ เมนูไหนราคา

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารสำหรับเด็ก

เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ชุดสปาเกตตี้แฮมและเห็ด
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ

แล้วกดติดตามเพจแกงปวดด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ต้อนรับคุณลิน

มีโรงเรียนเป็นของตัวเอง ชื่อโรงเรียนอะไรคะคุณครู ใช่ค่ะ

ถ้าสมมุติว่าอยากไปเรียนต้องมีอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
ก็ตั้งแต่อ่านออกเลยค่ะตั้งแต่อ่านหนังสือออก

ค่ะร้องเพลงเก่งมีโรงเรียนเป็นของตัวเองมีลูกศิษย์มากมาย

เอาล่ะวันนี้ไม่รู้คำถามจะตรงกับแบบว่าคอนเทนต์ของคุณหลินหรือเปล่านะคะ
งั้นเราเข้าสู่การแข่งขันกันเลยค่ะคำถามก็คือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และโจทย์ที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
อากาศก็ร้อนคนก็น้อย

ออกรถใหม่มานี่ยังไม่ได้สักคนเลยผู้โดยสาร
จะได้ได้ไงไม่นั่งอยู่วินมานั่งอยู่ร้านเนี่ย
ตอนแรกก็มาสองคนนี่เพิ่มเป็นสามแล้วเหรอ
พ่อพ่อไม่ว่าเอาหนังสือมาอ่านอีกใครให้อ่าน

พี่ค่อมพี่เบิร์ด

ก็ไม่ให้โวยได้ไงนั่งไม่พอ

ตอนนี้พี่เขามาขับวินเนี่ยเป็นงานอดิเลก

พี่ลงก็เปิดครัวลุงลงอยู่ที่ราชบุรีใช่

ทุกวัน เดี๋ยวคนก็ไม่ไปวันอื่น

เสร็จเรียบร้อยเราก็ กลับ ไม่ เกี่ยวกัน นี่คน ตีรถไป

อาหารการกินเยอะแยะมากมาย
ส่องไก่กินลมชมภูเขาและทุ่งนากับอาหารปลา
และปลาน้ำจืด
อ้าว

ที่ขึ้นหน้าขึ้นตาที่ต้องสั่งนี่คืออะไร?

ต้องเป็นปลาคังแม่น้ำ

ปาก ของแท้แน่นอนนะ

สับหัวพ่อ ปั๊บลงหม้อปั๊บชูชี

คิดได้ยังไงเนี่ยไปแนะนำเมนูลูกค้าเขาแบบเนี้ย
ปลามันเป็นๆอยู่มันยังไม่ตาย
เอาขึ้นมาจากน้ำทุบหัวพ่อ
ถ้าเขาตักขึ้นมาจากน้ำเนี่ยเอางี้

ดิ้นปัดปัดปัดปัดปัดปัดอะ ถ้าเป็น

มันจะแผ่นใหญ่ๆหน่อย เออเวลากินแล้วกรอบ ใช่
หมูป่าฮะ หมูป่าหัน หมูป่าหัน แล้วไม้เสียบไหม เออ เสียบนั่นแหละเสียบนั่นแหละเสียบออกปาก ใช่ใช่ใช่ ใช่ เสียบออกปาก หมูหัน

ฮะแล้วพี่เอาหมูเนี่ยเอาไม้เสียบหมู ถ้าใครก็
ตั้งกับพ่อพี่มั่งอะ แม่พี่มั่งอะ ผมยังไม่ทันโตเลย
ถูกต้องลูกมันจะอยู่กับใครฮะ

ถ้าใครจับพ่อพี่มาเสียบแล้วหมุนนะ เออ
มันจะเจ็บปวดขนาดไหน

ครับไม่ขายแล้วไม่ขายแล้วไม่ขายแล้ว

เอาเป็นแกงป่ายอดมะพร้าว
เออ
อันนี้ว่ะพวกมันมังสวิรัติก็กินได้

อย่าไปทำลายชีวิตผู้อื่น
แกงป่ายอดมะพร้าวอ่อน
เฉียบ ใช่ ยอดมะพร้าวอ่อน แล้วต้นมะพร้าว สูงไหม สูงอะต้นมะพร้าวสูงสิถ้าเตี้ยๆมันจะไปอร่อยเลยยอดมะพร้าวอะ ยอดมะพร้าวสูง แล้วก็ให้คน เออ
ปีนขึ้นไป เอาก็ต้องปีนขึ้นไปสิแล้วก็
ตัดยอดมะพร้าวแล้วเอามันลงมา เออ ตัดยอดมะพร้าว เอา
ลงมาแกงป่า ถูกต้อง พี่ แล้วคนที่เขาปีนขึ้นไปตัดยอดมะพร้าวอ่อน ทำไมวะ

ถ้าเกิดเขาพลัดตกลงมา

คิด ไม่คิด นี่ ใช่ไหม นี่

อย่างนี้อีกนะ ไม่ ไม่เอาไม่เอา เปลี่ยนซะ สามเมนูแล้วไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอา

ไม่เอา ไอหมูสามชั้นทอดน้ำปลา สามชั้น
ปลา เออ ชูชี เออ กับปลาเนื้ออ่อนชูชี
อ่อนสองอย่าง โอเคที่นี่อร่อยมากอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมุกอันนี้คือ เออ
พูดตรงจริง อ้าว อ้าวแวะขายของ ชูชีปลาเนื้ออ่อนกับสามชั้นทอดน้ำปลา เอางี้ดีกว่าผมลง ผมสั่งเลย เออกินอย่าไปเบียดเบียนสัตว์ไม่เอาไม่เอา เอาเป็นแบบว่า

ข้าวต้ม ข้าวต้มไง ข้าวต้มแบบร้อนๆ

เกิดมันเกิดสะดุดอะไรแล้ว

แล้วแม่เด็กเสิร์ฟมันจะอยู่กับใคร

แล้วถ้าลวกแขนไปลวกคอเสียโฉม
นั้นจะหาผัวได้ไหม
สั่งไม่คิดสั่งไม่คิด
ทีหลังสั่งอะคิดหน่อยคิดหน่อย

แล้วพวกโค้กเอสเป๊ปซี่

อุ้ยถูก

เราไม่ได้ตั้งหลักด้วย

อยากกินอะไรพูดมาเลย

นี่นี่ ฟังให้ดีนะ
กินอะ หนูอยากกินหมูหันโคลุงลงอะค่ะ ค่ะ กินหมูหัน ทำไมชีวิต
หมูหันเนี่ยจะต้องให้รอให้มึงมานั่งกินเหรอ ฮะเกิดมัน มันหมูหันเนี่ยมันอยู่ของมันดีๆมึงจะต้องไปกินฮะ เอาง่ายๆเลยร้านพี่เปิดกี่โมง

เฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมไปสี่โมงเย็น
เอา สี่โมงเย็นแล้วกูนั่งชะเง้อรอฮะ
เด็กเสิร์ฟนั่งชะเง้อไม่ได้ทำงานทำการกันเลยแล้วจะทำยัง
เดี๋ยวพี่นี่เดี๋ยวพ่อ ไปตีห้าเลย
ตีห้ามึงจะให้กูแหกขี้ตามาทำงานให้เหรอ

ไปเผาร้านเนี่ยไปเผาร้านเนี่ย

ไม่รู้ว่าลุงรงเขาไปโกรธใครมา
โดนกันทั่วหน้าเลยทีเดียว
แต่เรื่องราวป่วนยังไม่หมดพักให้รุงลงหายโมโหสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ